ลาก่อนสามวัยกูดบายสามเชย
อย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่
เป็นคนฉลาดในความกันล่อนเหมือนศรีถนนชัย

ดวงนี้เป็นดวงที่น่าสงสารที่สุด
ทั้งน่าสงสารทั้งน่าศึกษา
คนรู้ใจล่ะสมมุติเรื่องแฟนเรื่องความรัก

ก็ดันไปคบกับผู้หญิงที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว

แต่ก็ก็มีก็แก่ก็ได้
คือดวงร้อยคนคนที่จะตายโหง
คนที่เกิดอุบัติเหตุคนที่จะมีภัยคนที่เครื่องบินตก
คือดวงลักษณะแบบนี้ อุ้ย